ถ้าพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ยตัวเลขก็ทำให้เรารู้สึกว่า
การคงมาตรการต่างเอาไว้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
มันทำให้เราเนี่ยได้ผลดีขึ้น ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้วันแรกนะครับท่านผู้ชมคุณเขมสอน
ของการผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการบางอย่าง ค่ะ เนี่ยวันนี้วันที่สอง
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขออกมาโดยเฉพาะเรื่องของเคอร์ฟิลล์หรือว่าการฝ่าฝืน
พรกรฉุกเฉินไปมั่วสุมชุมนุมเนี่ยมันกลับเยอะขึ้น
ใช่ค่ะก็เริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วด้วย
แต่บางจังหวัดเขาก็ยังคงมาตรการห้ามขายอยู่นะบางพื้นที่นะคะ
ส่วนนี้คือบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เปิดให้ขายของขายของกันได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ปรากฏว่าวันนี้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทีมข่าวของเราออกสำรวจ
พบว่าหลายพื้นที่เนี่ยแม้ว่าจะมีการผ่อนปลนให้มีการเปิดร้านได้เยอะขึ้นมากขึ้น
แต่ไม่ได้มีการจำกัดจำนวนของผู้คนที่จะเข้าไป
ก็เลยทำให้เห็นความแออัดยัดเยียดกันอยู่พอสมควรนะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าสิ่งที่มีเหมือนกันก็คือ
เรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไป
การที่ทุกคนทั้งผู้ที่มาใช้บริการ
หรือว่าผู้ที่เป็นคนค้าคนขายพนักงานต่าง

อันนี้มีนะฮะอันนี้มีนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศของห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองนะครับ

เพราะว่าห้างเนี่ยเขายังไม่ให้เปิดเหมือนเดิมนะครับ

ถ้าไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตค้าปลีก
ที่อยู่ย่านชานเมืองบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจเนี่ย
วันนี้วันหยุดด้วยนะฮะวันหยุดราชการนะครับ

โซนอาหารสดแล้วก็เรื่องของผักผลไม้
นี่คนก็ไปซื้อกันเยอะ

โซนของ จุดจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
เหล้าเบียร์วายอะไรต่างพวกนี้นะฮะ

ก็คือทางซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็ไม่เติมแล้ว
ก็เหมือนกับว่าเขาก็วันนี้หมดแค่นี้ก็เท่านี้พอ
ถ้าเติมอยู่เรื่อยก็เดี๋ยวมากันตลอด

แต่ส่วนหนึ่งที่มากันเยอะเมื่อวานนี้ก็เป็นพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
ส่วนเรื่องของยอดผู้ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

ถ้าดูตัวเลขของเมื่อวานนี้
พฤษภาคมต่อเนื่องกลางคืนมาถึงสี่พฤษภาคมเนี่ยนะฮะสี่ทุ่มถึงตีสี่
คืนวันแรกของการผ่อนปลนกิจกรรมกิจการต่างโดยเฉพาะเรื่องการจำหน่ายสุราให้ซื้อกลับมากินที่บ้านได้
พบว่าผู้ฝ่าฝืนเนี่ยมีทั้งหมดแปดร้อยสิบเก้ารายนะฮะ
เป็นผู้ที่ออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุอันควรหกร้อยเก้าสิบราย
อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายเป็นผู้ที่ไปรวมตัวมั่วสุมในเคหสถาน
อยู่ในเคหสถานแต่รวมตัวมั่วสุมไม่ใช่บ้านของคุณแต่ว่าไปจับกลุ่มกันนะว่าอย่างนั้นเถอะ
นะครับ สาเหตุของการออกนอกเคหสถานผู้ที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็จับได้เนี่ย
อ้างว่า ออกมาทำธุระนะฮะนี่อันนี้มากที่สุดเลย
อ่านอกเคหาสถานเนี่ยคือออกมาทำธุระแต่ท่านก็ต้องมีเอกสงค์เอกสารอะไรยืนยันด้วยนะ
อืมว่าธุระจำเป็นขนาดไหนที่คุณออกมาในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์อะ
ไม่มีเหตุผลจำเป็นเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดำเนินคดีนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ที่ออกมาชุมนุมนะฮะมามั่วสุมในเคหสถานนะครับ
เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคสาเหตุมากที่สุดเลยนะครับ
ร้อยละหกสิบเลยนะคือออกมาตั้งวงดื่มสุราอืม
นี่ฮะโอ้โห คือการผ่อนปลนกิจกรรมกิจการต่างเนี่ย
เป็นการผ่อนปลนเพื่อให้ภาคของเศรษฐกิจการทำมาหากินเนี่ยมันเดินไปได้
อืมถ้าประกอบกิจการค้าขายอะไรกันไม่ได้เลยเนี่ย
คนก็ไม่มีเงินใช่ไหมมันก็เดือดร้อนแต่ทีนี้กลายเป็นว่าหลายคนก็ใช้โอกาสนี้ในการ
อ่าเนี่ยตั้งวงตั้งดื่มลงดื่มเหล้าอะไรกันเลยเนี่ยนะฮะ
คือทางสบคก็บอกแล้วนะว่าหลังจากผ่อนปลนเนี่ยจะมีการประเมินสิบสี่วันนะ
ถ้าเกิดตัวเลขมุมอย่างนี้มันมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ก็ไม่รู้จะผ่อนปลนต่อหรือเปล่าไม่รู้จะผ่อนปลนเพิ่มเติมไหม
ดังนั้นได้รับการผ่อนปลนแล้วเราก็ยังคงต้องช่วยกันอยู่ไง
ถูกต้องทางภาครัฐเนี่ยเขาผ่อนปลนให้ ยังต้องร่วมมือกันหน่อย
แต่ตัวเราเนี่ยต้องไม่ผ่อนปลนเราก็ต้องเข้มข้นของเราเองกับครอบครัวเหมือนเดิม
นายแพทย์โสพลเอี่ยมสุริถาวรผู้มนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป
กรมควบคุมโรคยอมรับว่า ภาพของการเดินทางออกไปซื้อของ
ตามห้างเล็กห้างใหญ่ซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างที่มีคนมากขึ้น
ทำให้เชื่อว่าจะพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในสัปดาห์หน้านะฮะ
เพราะว่ามันต้องมีระยะการฟักตัวของเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ทางกรมควบคุมโรคก็เลยขอเตือนไปยัง
รัฐบาลหรือว่าสบคให้เตรียมรับมือด้วยนะครับ
และหวังว่าจำนวนผู้ป่วยที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยจะไม่ถึงขั้นเป็นการระบาดรอบสอง
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มากันเยอะก็จริงแต่ถ้าสังเกตให้ดีก็คือ
จะยังใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ทุกคนแต่ว่าที่เป็นห่วงก็คือ
นะฮะอันนี้ไม่มีเลยนะครับ เช่นเดียวกับโฆษกสบคนะครับ
ที่บอกว่าเรื่องนี้ถ้าดูตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น
ก็คงต้องทบทวนมาตรการการผ่อนปลนอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นขอให้ผู้ประกอบการจัดระเบียบตามมาตรการที่วางไว้ด้วย
ผู้มาใช้บริการหรือว่าผู้ให้บริการต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
เรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมอันนี้ต้องทำอย่างเคร่งคัด
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นการผ่อนปลนให้แต่ว่าผ่อนปลนให้อย่างมีเงื่อนไขนะคะ
เรายังคงต้องร่วมมือกันในมาตรการทางด้านสาธารณสุขกันอยู่